คุณพิธาเนี่ยออกจากสภานะครับแล้วก็หลังจากนั้นมวลชนก็มีอารมณ์
แล้วก็จนท้ายที่สุดนะฮะก็ชุมนุมกันที่อนุสาวรีประชาธิปไตย
แล้วก็ค่ำคืนก็มีการจุดพลุกันแล้วก็บอกว่าเสียงของประชาชนสำคัญนะฮะ

ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายในสภาในขณะที่ทางด้านของคุณ พิธาเนี่ย เป็นการผิด ข้อบังคั
และ ผิดกฎหมายครับขอบคุณท่านประธานครับ เดินออกจากรัฐสภานั้นแน่นอนว่าหลังจากเหตุการณ์นี้
มันเกิดเทรนด์ทวิตเตอร์ขึ้นทันทีเป็นแฮชแท็กพิธา
แฮชแท็กสารรัฐธรรมนูญนะคะ คุณผู้ชมติดเทรนด์ท่านประธาน ขออนุ
แล้วก็แน่นอนว่าก็ยังมีเทรนด์ต่างตามมา
แท็กโหวตนายกนะฮะแฮชแท็กหุ้นไอทีวีนะฮะ แฮชแท็กม็อบสิบเก้ากรกฎาคมหก
ครับ ติดเทรนด์ทวิตนะฮะ
และทีนี้เนี่ยก็ไปดูความเคลื่อนไหวของคุณพิธาหน่อย
เพราะว่าหลังจากเมื่อวานหลังจากเดินออกมา
ก็มีการโพสต์ครั้งแรกเลยนะคะ
หลังจากที่ถูกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่สส
คุณพิธามีการโพสต์แบบนี้นะคะ
ว่าเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าในระบบปัจจุบัน
ชนะความไว้วางใจจากประชาชนไม่เพียงพอ

ต้องขออนุมัติจากวุฒิสภาก่อน
เผลอๆไม่พอที่จะเสนอชื่อเป็นครั้งที่สองด้วยซ้ำไป
แล้วก็มีภาพค่ะในไอจีของตัวเอง
เป็นภาพจังหวะที่คุณพิธาเนี่ยเอาบัตรสมาชิกของสสวางไว้บนโต๊ะ
แล้วคุณพิธาระบุข้อความไว้แบบนี้ว่า I will be back ค่ะ
ก็เช่นเดียวกันกับทางพรรคก้าวไกลก็มีการโพสต์ใน ไอ จี
เป็นภาพตอนคุณพิธาเนี่ยวางบัตรและเดินออกจากห้องประชุมสภา
แล้วก็นักแสดงสาวแล้วก็ยังมียูทูบเบอร์ชื่อดังค่ะ
คุณก้อยอรัชพรที่มีการโพสต์ข้อความให้กำลังใจตนเอง

คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจคุณผู้ชมค่ะ
คาดว่าน่าจะไปพบคุณพิธาเมื่อคืนนี้

ก็คือไม่มีการปรากฏตัวที่ใดเลย
แต่ปรากฏภาพนี้ตามมา

ค่ำคืนนี้มาให้กำลังใจคุณพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลค่ะ
หนทางยังอีกยาวไกลขอให้เข้มแข็ง
นำพี่น้องประชาชนไทยสู่อนาคตอัน สดใสต่อไปค่ะครับ
ในขณะที่ทางฝั่งของดารานักแสดงกันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะ
คุณพอพัทรพลค่ะโพสต์ ไอ จี บอกแบบนี้นะคะว่า
กฎหมายกับความยุติธรรมไม่ใช่เรื่องเดียวกันเสมอไป
ความยุติธรรมคืออุดมคติส่วนกฎหมายคือเครื่องมือนะคะ
นี่แหละค่ะซึ่งเป็นการโพสต์ของเหล่าบรรดาคนดัง
ไปถึงทางด้านของคุณชูวิทย์ค่ะคุณชูวิทย์กมลวิสิทธิ์นะคะ
โพสต์ข้อความไว้แบบนี้จริงโพสต์ยาวมากคุณผู้ชม
ระบุใจความในลักษณะว่าเกมโหดการเมือง
อย่าไปคิดว่าจะได้คะแนนโหวตจากสว.
จนถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกหรือไม่ตั้งคำถามว่าหรือไม่นะคะ
เอาแค่ให้นายพิธาได้โหวตในรอบสองยังไม่มีโอกาส
คุณชูวิทย์โพสต์เอาไว้แบบนี้
แล้วก็ยังมีข้อความอื่นอีกด้วยนะคะที่คุณชูวิทย์โพสต์
ครับก็พยายามไปดูนะว่าคุณชูวิทย์โพสต์อะไรเพิ่มเติมนะฮะ

จากเกมโหดการเมืองที่โพสต์ไว้เมื่อ สิบสี่ ชั่วโมงที่แล้วนะครับ